ว่าที่อิสราเอลเนี่ยทำไมเราถึงไปทำภาคการเกษตร

เพราะปกติเขาเป็นพื้นที่ด้านทะเลทรายใช่ไหมพื้นที่ของเขา

แต่อิสราเอลเนี่ยแม้พื้นที่เขาจะเป็นทะเลทรายแต่เขามีเทคโนโลยีด้านการเกษตรที่แบบ

มากเจ๋งมากยอดมากแต่เขาไม่มีแรงงาน

เขาเลยต้องนำแรงงานเข้ามา

คนไทยเราไปทำทุกอย่างนะฮะตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง

ปลูกใช่ไหมลดน้ำพรวนดินดูแล

แพ็คใส่รังไปเนี่ยเราทำหมดเลยนะฮะ
คนไทยเราเนี่ยเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของแรงงานที่อิสราเอล
รายได้เฉลี่ยต่อคนเนี่ยประมาณเดือนละห้า

ท่านผู้ชมครับมีแรงงานชาวสงขลาคนหนึ่ง

แต่ไอ้คลิปที่เขาส่งมาให้ญาติที่เมืองไทยดูเนี่ย

นี่ นี่ แล้ววิ่งเร็วด้วยนะ

วิ่งฝุ่นตลบเลยนะ
อันนี้ไม่ใช่แบบงานวันเด็กอะไรแบบจะเคลื่อนไปให้ดูนะ

คลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อแปดตุลาคมนะฮะ

เมื่อเจ็ดตุลาคม ทหารอิสราเอลขับรถถังกระจายเข้าปิดล้อมพื้นที่ต่างๆ
เพื่อป้องกันความปลอดภัยให้กับพลเรือนในพื้นที่ของอิสราเอล
อันนี้คุณวีระเนี่ยเขาอยู่แถวภาคกลางนะของอิสราเอลอยู่ห่างจากจุดปะทะสามสิบกิโลเมตร
เราได้คุยกับญาติของคุณวีระนะครับบอกว่าคุณวีระไปทำงานเป็นแรงงานด้านการเกษตร
อยู่ทางภาคกลางของอิสราเอลไปได้สองปีแล้ว คือพื้นที่การเกษตรของอิสราเอลเนี่ย
เขาจะมีเป็นรูปแบบฟาร์มการเกษตรกับสหกรณ์การเกษตรนะ ค่ะ
ท่านผู้ชมจะได้ยินอันนี้คุณวีระขวามือ ที่แรงงานเขาจะบอกอยู่คิบบุชอยู่ โมชาบ ค่ะ
ถ้าโมชาปจะเป็นเรื่องของหมู่บ้านสากรการเกษตรคิปบุชก็เป็นฟาร์มการเกษตร
คือคิปวุ้นจะเป็นเป็นพื้นที่ฟาร์มกว้างเลยอ่าแล้วเขาก็จะเป็นส่วนที่อยู่เนี่ย
เขาจะแยกไปอยู่อีกอีกโซนนึงแต่ถ้าเป็นโมชาร์ฟเนี่ยคือจะเป็นพื้นที่อยู่ข้างใน
แล้วก็เป็นพื้นที่การเกษตรล้อมรอบเป็นวงกลม เอาเป็นว่าทั้งสองรูปแบบเนี้ย
ถ้าจะแยกเป็นลายเจ้าเจ้าเป็นแคมป์เนี่ยก็มีประมาณพันกว่าแคมป์ ใช่ไหมฮะ ค่ะ
แรงงานไทยเข้าไปอยู่เนี่ยแคมป์นึงต้องใช้กี่คนกี่คนอะ
ไม่นับแรงงานจากชาติอื่นที่ทำงานด้านอื่นด้วยนะฮะ
ทุกผู้ชมครับคุณวีระไปอยู่สองปีนะครับญาติบอกว่าที่ผ่านมาติดต่อกันได้ตลอดนะฮะ
แล้วตอนนี้ก็ยังติดต่อได้อยู่ซึ่งคุณวีระแจ้งว่าปลอดภัยดี
ทำงานได้ตามปกตินะฮะเพราะว่าแคมป์ของเขาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย
แต่ก็ส่งคลิปมาให้ดูเป็นคลิปที่ทหารอิสราเอลเข้ามาลาดตระเวนดูแลความปลอดภัยให้นะ
ค่ะอันนี้ใช่ไหม อ่าเอารถถังมาลาดตระเวนดูแลความปลอดภัยให้
คือตอนแรกที่เขาบอกว่าเออมีฐานอิสราเอลกองกำลังคอยคุ้มกันแน่นหนา
ก็เข้าใจว่าเออเป็นคนมายืนคุ้มกันอะไรหรือเปล่าอ๋อเขาเอารถถังลาดตะเวนเลย
แบบนี้เลยแต่บางจุดที่เป็นศูนย์อพยพที่คนไทยเขาส่งมาให้ดูกันเนี่ย
ก็จะเห็นไปยืนคุ้มกันอยู่เห็นไหมฮะเหมือนตอนนี้เป็นช่วงสแกนพื้นที่
แล้วก็ควบคุมพื้นที่ของทหารอิสราเอลแล้ว นะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็นี่เป็นภาพที่อยู่ในสวนในไร่นะฮะก็ส่งมาให้ทางบ้านดูเป็นระยะนะครับ
คุณวีระเนี่ยญาติบอกว่าตั้งใจจะกลับไทยอยู่แล้วเนี่ยเดิมเนี่ยจะกลับยี่สิบเจ็ดตุลาคมอยู่แล้วอ่า
เขาไปทำงานอยู่ที่นั่นสองปีปีหนึ่งจะได้พักร้อนเนี่ยหนึ่งครั้ง
ปีนี้ตั้งใจจะกลับยี่สิบเจ็ดตุลาคมน้องมิ้น ค่ะ
แต่ทางบ้านก็เลยคุยกันเรียบร้อยแล้วบอกเดี๋ยวมาล่วงหน้าก่อนสองวัน
เดี๋ยวยี่สิบห้าตุลาคมเนี่ยได้ตัวแล้วเดี๋ยวมาก่อนเลยก็แล้วกัน